เป็นพฤติกรรมของครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทธลุงค่ะ
พ่อกับแม่เอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ
สิ่งที่โพสต์เป็นข้อความเป็นภาพนิ่งและเป็นคลิป
เนื้อหาทั้งหมดก็คือบอกว่าคุณครูท่านหนึ่ง
ตีลูกถีบลูกแล้วก็ทำร้ายทางด้านจิตใจ
ก็คือด่าให้ไปกินข้าวหมาข้างนอกห้องเนี่ยนะคะ ผู้ปกครองไปถามหาความจริงกับคุณครูท่านนี้แล้วถ่ายคลิปไว้
ไปดูกันค่ะ ฉันไม่ไม่ไม่ต้องการ ไอ้เรื่องต้องการความจริง คุณเปลี่ยนไปแล้วนะแต่ว่าคุณเปลี่ยนจากความเป็นครูไปแล้วนะ มันเป็นเรื่องในห้องเรียนนี่ค่ะ กาเป็นเรื่องห้องเรียนเลยทุกเด็กปลือปนาน
เดี๋ยวตู้ปปลือเดี๋ยว อ่า ต้องเตี้ยง นะ ตึงมาตึงได้เด็กนี่คนเป็นครู
ผู้ปกครองนะคะที่ ผู้ปกครองของน้องอายุสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ชายเรียนอยู่ชั้นมหกของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงระบุว่าลูกเนี่ยถูกคุณครูตีด้วยไม้หวาย
ที่แผ่นหลังแล้วก็ระบุข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยนะคะ
ก็คือการโพสต์บอกแบบนี้ค่ะบอกว่านี่หรือคนที่เรียกว่าแม่พิมพ์ของชาติ
ตีลูกยังไม่พอถีบที่หน้าอกด้วยพร้อมใช้เท้าเตะอีกสองครั้ง
ไปหาเด็กที่โรงเรียนคุณครูยังชี้หน้าด่า
ต่อหน้าเด็กคนอื่นบอกว่าทำเพื่อให้เด็กเป็นคนดี
จิตสำนึกของความเป็นครูอยู่ที่ไหนกันแค่เด็กคุยกันต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
หัวใจคนคนเป็นพ่อเป็นแม่จะเป็นอย่างไรเมื่อส่งลูกหลานไปโรงเรียนแล้วเจอคนแบบคุณ
นี่เป็นข้อความที่ผู้ปกครองโพสต์เอาไว้และนี่เป็นภาพนิ่งนะคะ
หลังจากที่น้องกลับบ้านไปมีแผลเต็มหลังไปหมดเลยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทายาให้
แล้วก็ถ่ายภาพนี้ ลงในโลกโซเชียลมีเดียทีมข่าวได้รับทราบเรื่องนี้
ไปที่บ้านของน้องเฟรมเด็กคนที่ถูกคุณครูตีค่ะ
เจอว่าตอนที่ไปถึงน้องยังมีร่องรอยการถูกตีที่บริเวณหลัง
แล้วญาติยังคงทายาให้อยู่เลยนะคะไปคุยกับน้องแฟรมค่ะ
แฟมเล่าให้ฟังว่าในห้องมีสามสิบสามคนวันที่เกิดเหตุก็คือสิบเก้ากันยายน
ตอนนั้นคุณครูตรวจข้อสอบก็คือเป็นการทำแบบทดสอบ
แล้วก็สลับกันตรวจกับเพื่อนในห้องเพื่อนส่งเสียงดัง
ครูก็เลยเข้ามาตีเพื่อนก่อนนะหนึ่งครั้งก่อนที่จะมาตีตัวเอง
ตัวเองบอกครูไปว่าผมยังไม่ได้ส่งเสียงดังเลย
ครูฟังแบบนั้นตีซ้ำไม่พอค่ะเตะที่หน้าอก
ถีบจนน้องเนี่ยทะไหลไปติดฝาห้องเรียนแล้ว ด่าซ้ำด้วยนะ ค่ะ
บอกว่าเด็กชั่วแล้วก็ไล่ให้ไปกินข้าวหมานอกห้อง
นี่คือพฤติกรรมของครูทั้งหมดนะคะที่น้องแฟรมเนี่ยเล่าให้ฟัง
หลังจากนั้นเด็กก็ไปเล่าเรื่องดังกล่าวให้กับคุณครูอีกห้องหนึ่งฟังก่อนที่คุณ
นำตัวไปทายา เพราะตอนนั้นน้องเจ็บน้องปวดเนี่ยนะคะ แล้วก็ประสานผู้ปกครองให้มารับในวันเดียวกันเลยค่ะ เมื่อยายของเด็กไปถึงเนี่ยพบว่าหลานชายก็คือน้องแฟรมเนี่ย
รอยที่ถูกตีมันบวมมันนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะ
ตอนแรกคุณยายก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะเพราะถือว่าเป็นการทำโทษปกติ
แต่พอไปถามคุณครูที่ตีเด็กถูกด่าคืนค่ะ
แล้วก็ด่าหลานต่อด้วยนะว่าหลานคุณเป็นเด็กเลว
แทนที่จะขอโทษหรือว่ายอมรับผิดอะไรสักอย่าง
คุณครูท่านนี้กลับท้าให้ไปแจ้งความต่อหน้า
และขณะที่พาหลานไปแจ้งความเมื่อวานนี้ก็เข้าใจว่าแค่ถูกตี
แต่พอร้อยเวรสอบถามครูก็ยอมรับว่าเตะและถีบด้วย

เบื้องต้นคุณยายเนี่ยพาหลานชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเขาชัยสนนะคะ
แล้วก็เตรียมทำหนังสือถึงพอเขต

ทลุงตรวจสอบพฤติกรรมของคุณครูคนนี้หน่อย

เป็นตำรวจสพเขาชัยสน
เรียกค่าปรับจากคุณครูไป หนึ่งพัน บาทนะคะ

จนได้รับบาดเจ็บค่ะ